คุณผู้ชมคะคือเช้าวันนี้ค่ะมีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เป็นโรงเรียน
ประจำอำเภอที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเขาจะมีการจัดงาน
ปัจฉิมนิเทศคือการจัดงานหลังจบการศึกษาค่ะแต่ก่อนจัดงานปรากฏ ครับ
เขาโพสต์เฟซบุ๊กโพสต์ภาพแล้วคนเห็นแบบ ตกใจอะ
ถือปืนเลยโพสต์ภาพถือปืน
แล้วก็มีข้อความในเฟซบุ๊กบอกไว้แบบนี้นะคะ
ทุกนาทีที่ลั่นไก่ใจต้องนิ่งเยี่ยมนักล่า
แล้วก็แฮชแท็กพรุ่งนี้ปัจฉิมใครอยากได้อะไรบอกจะจัดให้อย่างสาสม
เห็นแล้วคือมันน่าตกใจจริง
นี่ถ้าพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปงานปัดฉิมนี่เราก็ โอ้โห ไม่กล้าไปอะ ไม่มีใครกล้าไปแต่งานปัจฉิมนิเทศของโรงเรียนเขาดำเนินการต่อนะคะ ตอนเช้าที่โรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนจำนวนมากมาแต่พ่อ ครับ
แม่ผู้ปกครองเป็นห่วงมาส่งพามาด้วย นี่ฮะ
จะจบกันแล้วเนี่ยเขาก็มาล่ำลากันเนี่ยเพื่อนคุณครูอาจารย์
ผู้ปกครองก็กังวลก็มาด้วยนะคะ
ทางผู้มนุยการโรงเรียนค่ะผู้มนุยการสุพัฒน์เงินดีบอกว่า
ตอนนี้ตอนมีงานคุมเข้มเลยใครเข้าใครออก
ตรวจร่างกายตรวจกระเป๋าทุกใบผู้ปกครองไปส่งรออยู่นอกเขตโรงเรียนนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองห้ามเข้าค่ะขอแค่เด็กนักเรียนเท่านั้น
มีตำรวจสพแม่สอดต้องมาเฝ้าต้องมาเฝ้าสังเกตการณ์
ทีนี้ค่ะพอเห็นเฟซบุ๊กก็รู้แหละค่ะว่านักเรียนคนไหนโพสต์
นึกออกไหมคะ คือเห็นหน้าค่าตาชัดค่ะ แล้วยังไง
คุณครูเลยบอกว่าครูไปถึงบ้านไปถึงบ้านน้องนักเรียนที่โพสต์เรื่องนี้นะคะ
แล้วห้ามห้ามมาโรงเรียนอยู่ที่บ้านเลย
เจอตัวแล้ว เจอแล้วไปถึงบ้านก่อนที่โรงเรียนจะจัดงานอืม
กักอยู่บ้านเลยว่าหนูไม่ต้องมาโรงเรียนนะโพสต์เอาไว้แบบนี้คนกลัวนะ
ไปโรงเรียนแล้วก็เฝ้าระวังกันอยู่ที่บ้านนะคะ
คือมีรายงานว่าเหมือนกับน้องนักเรียนคนนี้ค่ะมีปัญหาทางสมองด้วย
แต่ก็ไม่แน่ใจสาเหตุที่โพสต์ภาพแบบนี้และโพสต์ข้อความแบบนี้
แต่งานปัจฉิมนิเทศของโรงเรียนก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
คือพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องช่วยกันดูด้วยนะ ใช่ค่ะ
สังคมออนไลน์ของลูกหลานตัวเองมันผิดพรบคอม
โดนแจ้งความดำเนินคดีเข้ามาเนี่ยโอ้โหโทษมันหนักนะครับ